คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องราวความรักนะจ๊ะ
เคยได้ยินไหมคะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
เพลงน้องอิ้งวลันทรทำไมเก่งอย่างนี้
แต่ฉันร้องไม่ได้นะเออฉันจะเป็นเสียงหลง

ไม่ใช่อะไรประโยคนี้แหละเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมค่ะ
เป็นเพลงฮิตเลยนะแต่ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของหลายคู่
ไม่ใช่ว่าในวงการบันเทิงนะนอกวงการก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่าครั้งนี้เราจะพูดถึงคนในวงการบันเทิง
กลับมาคบกันใหม่กลับมาคบกับคนเดิม

อย่างคู่หวานคู่นี้เลยค่ะ คุณโต้งทูพีแล้วก็ปรางกันนรันค่ะ เป็นอีกคู่นะที่คบหากันมาแบบยาวนานมากเลยพี่แจ๊คคือตั้งแต่
ที่ทั้งคู่เนี่ยเริ่มเข้าวงการเลยนะ แต่ก็มีช่วงหนึ่งค่ะต่างฝ่ายต่างฮอตใช่ไหมเลยทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจเนี่ยขอเบรกความสัมพันธ์ไว้แป๊บหนึ่งก่อนละกัน ขอ โฟกัสที่เรื่องงานก่อน ค่ะ

แต่คุณคะรักแท้เนี่ยยังไงซักก็ต้องบอกว่าเป็นคนนี้แหละ

ทั้งคู่ก็ตัดสินใจกลับมาหากัน
คัมแบ็คจ้ะเปิดใจกันอีกครั้งหนึ่ง

คู่ของโต้งกับปลางนะหวานจัดเลย
เพราะว่าโมเมนต์ต่างที่ทั้งคู่ทำให้กัน

ค่ะนะคะมาดูอีกคู่คุณผู้ชมนะคะ
ต้องบอกว่าเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมเพิ่มเติมคือแต่งงานแล้วคุณผู้ชม

คุณนิวนะคะคุณนิวชัยพลแล้วก็แฟนสาวนอกวงการเมษานั่นเองค่ะ
การกลับมาคบหาดูใจอีกครั้งของทั้งคู่นะคะคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากค่ะ
รู้จักตัวตนแล้วก็นิสัยกันมาสักพักแล้วคุณผู้ชม
พอหวนกลับมารีเทิร์นในครั้งนี้ค่ะเรียกว่าไม่ต้องปรับจูนเลยค่ะ
คลิกปั๊บลงป๊อกปุ๊บคุณผู้ชมคุกเข่าขอแต่งงานกันซะเลยค่ะ
โดยหนุ่มนิวนะคะเคยเปิดใจถึงประเด็นนี้ว่าเจ้าตัวรู้สึกพร้อมแล้วกับการมีครอบครัวค่ะ

ก็จะมาเป็นว่าที่ภรรยาของเขานั่นเองค่ะ
จึงไม่รีรอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะถือว่าเป็นว่าที่บ่าวสาวอีกคู่ของวงการบันเทิงเลยล่ะ
อิจฉามากเลยฉากที่เขาแบบคุกเข่ากันแบบทะเลอย่างนี้

นี้แล้วกันนะคะพีคพัทรัสยาค่ะแล้วก็ตอสสีนานั่นเอง
เป็นคู่ที่หลายคนโหชอบมากเลยนะพี่แจ๊ค
ทั้งความน่ารักของฝ่ายหญิงนะและความอบอุ่นเข้งขรึมของฝ่ายชาย
ฝ่ายชายเขาไม่ค่อยยิ้มนะเป็นเสือยิ้มยาก
บอกเลยนะว่าการกลับมาคบกันในฐานะของแฟนทั้งคู่เนี่ยนะ
ทำเอาสาวพีคยอมรับว่าหนุ่มตอสคือผู้ชายที่ดีมากจริง
แล้วก็เข้าใจเธอนะคะในทุกอย่างเลย
ดังนั้นนะก็ไม่แปลกนะคะที่เรามักจะเห็นโมเมนต์หวานค่ะ
ในแบบฉบับคู่ต๊อกกับพีคนะผ่านสื่ออยู่บ่อย
ตอนนี้คุณพีคเขาทำกับข้าวเก่งนะ
อาจจะติดใจปลายจวักก็ได้นะคะ

รอดูนะคะไม่แน่โควิดซาอาจจะได้แบบได้ยินข่าวดีก็ได้นะคะคุณผู้ชม